พรรคเสรีรวมไทยนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
เตมียเวทหัวหน้าพรรค พรรคพลังสังคมใหม่ครับ
ท่านหัวหน้าพรรคดรชวลิตขจรพงศ์กิรติ จากพรรคท้องที่ไทยนะครับ
ท่านหัวหน้าพรรค บัญชา เดชเจริญสิริกุลนะครับ
และจาก พรรคเพื่อไทยรวมพลัง ท่านเลขาธิการพรรคมาร่วมแถลงในวันนี้ครับ
ท่านเลขาธิการพรรควรเชษฐ์เชิดชูนะครับ
จากพรรคเพื่อไทยรวมพลัง และจากพรรคเพื่อไทยเองนะครับ
ท่านรองหัวหน้าพรรคภูมิธรรมเวชยชัย
ตามที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
แนวทางการจัดตั้งร่วมรัฐบาลไปแล้วนะครับ

วันนี้พรรคเพื่อไทยเองก็ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับ
จากพักร่วม ที่ผมจะขออนุญาต
นะครับอ่านแถลงการ

แล้วก็แนวทางการจัดตั้งรัฐบาลของพวกเรา
เพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ

และเพื่อฝ่าวิกฤตต่างนะครับ

วันนี้ พรรคเพื่อไทยได้รวบ

และได้รับการสนุนจาก

พรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทย พรรคชาติพัฒนากล้า
พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคพลังสังคมใหม่
และพักท้องที่ไทย
และพวกเราได้รวบรวมเสียงทั้งหมดนะครับ
มากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

พรรคเพื่อไทยและทุกพรรคการเมืองคาดหวังอย่างยิ่งว่า
จะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ สลายขั้วการเมืองทุกฝ่าย
เดินหน้าขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย
ทั้งจากสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร

และเสียงสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี
และจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ

และเร่งแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้โดยเร็ว
ที่ขณะนี้กำลังเผชิญความเดือดร้อนอย่างรุนแรง
การประวิงเวลาออกไปยิ่งทำให้เกิดความเสียหายยิ่งขึ้น

จะยิ่งแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วมากขึ้นเท่านั้น
เรายืนยันจะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์
โดยเฉพาะในสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความพิเศษ
ท่ามกลางวิกฤตรัฐธรรมนูญ

ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน
และวิกฤตความขัดแย้งในสังคมแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสีแบ่งคั่ว
การที่จะแก้ไขวิกฤตครั้งนี้
ต้องสลายคั่วการเมือง
ดึงความร่วมมือจากทุกพักทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกคน
เพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่มีพักเพื่อไทย
และนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ
เพื่อนำรัฐธรรมนุนออกจากวิกฤต

เพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์โดยถือเป็นวาระประเทศที่สำคัญอย่างสูงสุด
พวกเราทั้งหกพักและพักร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในพรรคเพื่อไทย
และพรรคร่วม ที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ ขอให้พี่น้องประ

และเราจะช่วยกันฝ่าวิกฤตเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไป
และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนทุกคน
เราหวังถึงความสามัคคีของทุกฝ่ายในประเทศ
ขอบพระคุณครับ

ท่านประธานพักชาติพัฒนากล้า
ท่านจะได้มีโอกาส
ได้พบปะแถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชน

ในนามของพรรคชาติพัฒนากล้า
ต้องขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าพักเพื่อไทย
และคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย

พรรคชาติพัฒนากล้า เข้ามาร่วมหารือในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็แถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ
หลังจากที่ได้เคยเชิญพรรคชาติพัฒนากล้า ไปให้ความคิดเห็นครั้งแรกที่พรรคเพื่อไทย
สำหรับในวันนี้นะครับพรรคชาติพัฒนากล้า มีความยินดีนะครับที่จะบอกว่า
ขอตอบรับนะครับคำเชิญในการเข้าร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำนะครับ
สำหรับเหตุผลของพรรคชาติพัฒนากล้า ในการตอบรับคำเชิญเข้าร่วมรัฐบาลครั้งนี้นะครับ มีอยู่ ห้า ข้อนะครับ
ข้อที่หนึ่ง พรรคเพื่อไทยนะครับถือว่าเป็นพรรคที่มีความชอบธรรม นะครับ
เพราะว่าเป็นพรรคอันดับสองนะครับเมื่ออันดับหนึ่งไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ก็เป็นหน้าที่ของพรรค อันดับสอง นะครับ
ข้อสอง วันนี้ใน ที่ประชุมนะครับที่ได้มีการหารือกัน
อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นจึงทำให้มั่นใจได้ว่า
ขณะนี้การจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแก่นำนั้น
เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก ข้อสามนะครับ วันนี้ในที่ประชุม
ก็ได้พูดกันชัดเจนอีกว่า ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
ในการเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลนั้น จะไม่มีนโยบายใด ๆ ที่เกี่ยวข้อง
กับการแก้ไข มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่อย่างใด นะครับ
แล้วข้อที่สี่ พรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ฐกิจ ฉะนั้นพรรคชาติพัฒนากล้ามีความมั่นใจ ในนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
เพราะพรรคเพื่อไทยเคยมีประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมา
และมีนโยบายเศรษฐกิจที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในอดีตรวมทั้งบุคลากรต่างๆ
ดังนั้นขณะนี้นะครับปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนนะครับต้องการเห็นการแก้ไข
บรรยากาศการลงทุน บรรยากาศการส่งออกจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ รวมทั้งปัญหาสินค้าราคาแพง
ฉะนั้นในข้อหนึ่งถึงข้อสี่ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้น
ก็ถือว่าตรงกับนโยบายของพรรคชาติพัฒนากล้า แล้วก็เหตุผลข้อสุดท้ายข้อที่ห้า
ที่เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มาถึงวันนี้แล้วนะครับ
เกือบสามเดือนหลังจากวันเลือกตั้ง ที่เรายังไม่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
เรามีรัฐบาลที่รักษาการ แต่ก็มีขีดจำกัดในการบริหารประเทศ
ในขณะที่วิกฤตเศรษฐกิจรออยู่ไม่ได้
ฉะนั้นวันนี้นะครับเรามีความจำเป็นที่จะต้องมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับต่างประเทศ สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนจากต่างประเทศ
ความมั่นใจกับนักลงทุนในประเทศ และลดความกังวลใจของพี่น้องประชาชนภายในประเทศ
ว่าเรากำลังจะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับ
ฉะนั้น การที่ปล่อยให้มีศูนยากาศ นะครับของบ้านเมืองที่ไม่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้น
จะไม่เป็นผลดีกับทุกฝ่าย
พรรคชาติพัฒนากล้าจึงเห็นว่า
จะต้องร่วมมือกันในการสนับสนุน
ให้พักเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
ให้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ให้เป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
เป็นรัฐบาลที่มีความชอบทำ
และมีกระบวนการในการเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูล

ผมในฐานะที่เป็นประธานพรรคชาติพัฒนากล้า ก็ขอ
ขอบคุณพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ขอสนับสนุนให้การจัดตั้งรัฐบาล

ครับต้องกราบขอบคุณท่านประธานพรรคชาติพัฒนากล้านะครับ
ท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภอย่างสูงยิ่ง ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่าน พันเอก พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขา
การพรรคประชาชาตินะครับ เรียนเรียนพี่น้องสื่อมวลชน
เรียนพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่นะครับ พรรคประชาชาติ ได้ร่วมกับ

จากผู้ตรวจการแผ่นดินได้ร้องไป ในวันที่สี่ถ้ามีการโหวต
จะเลือกนายกรัฐมนตรี ในแปดพรรคการเมืองเดิม
ก็จะโหวตเลือก พรรคเพื่อไทยแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย
เป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้คือหลักการไว้ก่อน
และเราต้องยอมรับว่าในวิกฤตขนาดนี้
เรื่องใหญ่ที่สุดก็คือหน้าที่ของสภาผู้แทนรัศดร
รวมถึงในช่วงเปลี่ยนผ่านมีรัฐสภาเนี่ย
เราจะต้องรับภาระของรัฐมนูล รับภารกิจของรัฐมนูล
มา เห็นชอบมาแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แล้วก็เราก็มีความ
ตกลงกันแล้วว่า ในแปดพรรคการเมืองเดิม
เราจะเลือกพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี
เราก็ยังมีความตระหนักว่า ในพัก ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
พักที่หนึ่งกับพักที่สองนั้น มีความชอบธรรม
ดังนั้นในภารกิจขณะนี้ จึงยอมจึงสนับสนุน
จึงส่งเสริมเพื่อให้พักเพื่อไทย
เป็นแก่นำในการรวบรวม เสียงให้ได้
สามร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นไป เพื่อจะให้ได้นายกรัฐมนตรี
เมื่อได้นายกรัฐมนตรีก็จะนำไปสู่กระบวนการสัญหา
ผู้ที่จะมาเป็นรัฐมนตรีแล้วก็นำไปสู่การแก้ปัญหาของประเทศ
เราได้มีการประชุม เราจะขอให้ เดินทางไปถึงแค่
พรรคที่สอง คือพรรคเพื่อไทยเท่านั้น
ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าออกนอกไปจากนั้น
มันไม่ใช่หลักประชาธิปไตย อันนี้ก็ต้องกราบเรียนให้ทราบ
และในวันนี้ การที่มาร่วมกับพรรคเพื่อไทย
คือเราก็ยังเชื่อมั่นว่าเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องนโยบายว่าจะเป็นยังไง
แต่วันนี้เราเห็นว่าปัญหาของประเทศมีความสำคัญ จึงจำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรี
เมื่อมีนายกรัฐมนตรีขึ้นมาแล้ว ในรัฐมนตรีไม่เกิน สามสิบห้า คน
เป็นสิทธิ์ของนายกรัฐมนตรีที่จะสัญหาผู้มาแก้วิกฤตของประเทศ
เราไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีเลยนะครับ
วันนี้เราก็เดินตาม เงื่อนไขเดิมนะครับ
ในส่วนอะไรที่จะเป็นนโยบาย ก็อาจจะ พรรคประชาชาติยังแสดงจุดยืน
ในการนโยบายต่างซึ่งอย่างน้อยที่สุดก็เชื่อมั่นว่า
พรรคที่เป็นแก่นำหรือพรรคที่มาร่วมรัฐบาล
ก็คงต้องรับฟัง ไปประกอบอันไหนที่เป็นประโยชน์กับการแก้ปัญหาของชาติครับ
อันนี้ก็เลยอยากจะเรียนให้ทุกคนทราบ
ถ้าพี่น้อง อะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มีผมจะได้เปิดโอกาสพี่น้อง พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ ได้กรุณาให้เกียรติให้ผมพูดคุย
ในการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ
อยากจะเรียนเพียงสั้นๆว่า หลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ
พรรคก้าวไกล มีคะแนนเสียงอันดับ
นะ เราก็มีมติกันว่าจะสนับสนุนพรรคก้าวไกล นะ
ให้บริหารประเทศนะฮะแล้วก็ทำทุกอย่างนะ
แต่ปรากฏว่าพรรคเก้าไกลไม่สามารถที่จะเดินไปสู่จุดนั้นได้
ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นพักเพื่อไทยนะฮะ
ในการที่จะจัด การบริหารประเทศโดยเสนอชื่อคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีแทนนะครับ
ซึ่งขณะนี้พรรคเพื่อไทยก็กำลัง ดำเนินการทุกวิธีการนะครับ
เพื่อสลายคั่วการเมืองของทุกฝ่ายเพื่อเดินหน้าบริหารประเทศให้ได้นะครับ
ในตอนหาเสียงเคยพูดไว้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่าง
ก็ต้องยึดมั่นนะไปละเมิดไม่ได้อะไรต่างนี้
ผมอยากจะเรียนว่า ในการหาเสียงมันคือการหาเสียงนะครับ
เพื่อให้คะแนนเสียงนะมาบริหารประเทศ
นะฮะมันไม่ใช่นโยบายพรรค
ถ้าเป็นนโยบายพรรคจะทำเรื่องโน้นนี้นั่นอะไรต่าง
ในเรื่องการหาเสียงผมเริ่มเป็นเรื่องปกติ
เมื่อจบไปแล้วนะครับได้คะแนนมาเท่าไหร่ก็บริหารก็บริหารกันไป
ขณะนี้บางทีมีเสียงบางเสียงก็
ให้รวมพักนั้นได้ไม่รวมพักนี้ได้ต่าง
ท่านลองไปดูสามก๊กก็ดี หรือไปดูประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ดี
ในสมัยก่อนนะฮะ กษัตริย์นะทำศึกสงครามอะไรต่างๆนะ
ถ้าฆ่าแม่ทัพตายไปแล้วเนี่ย เราจะคนไพ่ไว้เลี้ยงดูนะ
ดูต่อไปไหม เอามาปลูกข้าวดำนานะครับ
มาทำนู่นทำนี่ไหมหรือฆ่าทิ้งให้หมด นะครับ ก็เรียนว่าพรรค
วมไทยสร้างชาตินะคุณประยุทธ์ก็ไปแล้วนะฮะ
ไม่มีแล้วแม่ทัพนะครับ เราควรจะเอาไหมบางคนก็บอกไม่ได้
นะครับแต่ผมก็จะเรียนว่าควรจะเลี้ยงดูไว้นะครับ
หรือแม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐก็ดีแม่ทัพยังอยู่
แต่แม่ทัพก็ยอมแพ้ไปแล้วนะครับเราจะเอาคน
ไทยครับ ขออนุญาตให้พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนได้สอบถามได้ครับ

หนึ่ง ขออนุญาตหน่อยครับหนึ่งก่อนเนาะหนึ่งสอง สามนะครับเชิญครับ เสียงที่อ่าเมื่อกี้ที่ท่านสุวัสดิ์บอกว่า
เสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ที่มาเดิมตอนนี้ฮะที่นั่ง
ประมาณสองร้อยสามสิบกว่ารวมภูมิใจไทยนะฮะจะมีพรรคไหนบ้างยังไงบ้าง
และก็ความชัดเจนเกี่ยวกับการที่จะดึงเสียงของ
ที่เพื่อไทยบอกว่าไม่เอาลงมานะครับจะมีการพูดคุยกับสมา
ชิกพรรคให้มาร่วมยังไงบ้างนะครับ ครับ
คำถามแรก บอกว่าขณะนี้เราได้แถลง
พี่น้องสื่อมวลชนไปว่าเรามีเสียงสนับสนุนมากกว่ากึ่ง

ข้อที่จริงที่เรามีอยู่ในขณะนี้นะครับ
ก็มีเสียงที่รวบรวมได้ สองร้อยสามสิบแปด
นะครับตามที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ได้ให้ข้อมูล
อ๋อครับ ครับครับ
ขอบคุณครับขอบพระคุณที่ที่บวกเลขตรวจสอบอยู่นะครับ
จะมีพักไหนมาเพิ่มเติมให้ได้เสียงมากขึ้น
นะครับ แล้วก็ถามว่ากรณีเรื่องพรรคลุงเนี่ย
กรณีไม่เอาพรรครวมจะมีวิธีวิธีพูดคุยกับ สมาชิก
นะครับหรือ สสที่อยู่พักเหล่านั้นอย่างไร
ที่ให้มาการสนับสนุน
ประเด็นนี้เนี่ย เรื่องว่ามีพรรคไหนอย่างไรเนี่ยนะครับ

พรุ่งนี้เราก็จะมีการแถลงเพิ่มเติมอีกนะครับ
ในส่วนของพรรคที่เหลืออยู่นะครับ

ถึงแนวทางที่เราจะแสวงหา การมีส่วนร่วมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภานะครับ โดยเฉพาะให้มามีส่วนร่วมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ เราก็เปิดโอกาสนะครับ ขอความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่าย เขาไปประสานไปพูดคุยนะครับว่า ถึงเอกสิทธิ์ของท่าน ถ้าท่านเห็นว่ามันเป็น
ผมเรียนไปนะครับว่า เราก็เอาวาระประเทศกับวาระ
บ่ายนี้เราก็จะได้หารือกับพรรคก้าวไกลนะครับพรุ่งนี้เราก็จะมีการหารือกับพรรคชาติไทยพัฒนาและ
ไปแต่ว่าเรายืนยันว่าเรามีความชอบธรรมเสียงเราเกินครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าขณะนี้ปัญหาของเราคือพยายามจะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็คือเพื่อไทยนะฮะตั้งโต๊ะในการแถลง
ร่วมกับพักต่างเพื่อจัดตั้งรัฐบาล
การแถลงวันนี้ก็มีคุณหมอชนน่านมีคุณภูมิธรรมจากเพื่อไทย
ส่วนท่านอื่นก็นั่งข้างคุณหมอชนน่าน
ก็คุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบนะฮะประธานพรรคชาติพัฒนากล้านะครับ
ซึ่งมาพร้อมกับสองเสียงของพัก
มาพร้อมกับเก้าเสียงของพรรค
เป็นตัวแทนอาจารย์วันนอร์อาจารย์วันนอร์อยู่ต่างประเทศนะครับ
พลังสังคมใหม่หนึ่งเสียงท้องที่ไทยหนึ่งเสียง
เพื่อไทยรวมพลังอีกสองเสียง

แล้วไปบวกกับภูมิใจไทยที่ก่อนหน้านั้นจับมือกันแล้วอีกเจ็ดสิบเอ็ด

แล้วถ้าเกิดว่ารวมพรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้เนี่ยชาติไทยพัฒนาอีกสิบเป็นสอง
เพราะเมื่อสักครู่คุณหมอชนนั่นก็บอกว่าณตอนนี้รวมได้
เพราะว่ามีนักข่าวถามว่ารวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งหรือยัง
หมอชนน่านบอกว่ามั่นใจรวมเสียงได้แล้วเกินกึ่งหนึ่งเกิน สองร้อยห้า
แต่ว่าที่ชัดเจนคือสองร้อยสามสิบแปดก่อน
ส่วนพรุ่งนี้จะเพิ่มเติมออกมาอย่างไรเดี๋ยวจะบอกสื่อให้ทราบโดยเร็ว
จะมีการแถลงสองวันวันนี้และวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมฮะ
แล้วก็มีคำพูดของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์น่าสนใจมาก
เกี่ยวกับสองลุงเพราะว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
ถ้าแม่ทัพเขาตายไปแล้วเราจะเอาคนของเขา
เรียกง่ายนะเฉลยของเขา มาทำอะไรต่อ

รวมไทยสร้างชาติคุณประยุทธ์ไปแล้วเท่ากับไม่มีแม่ทัพ
เราจะเอาคนของเขามาเลี้ยงดูไหม
ถ้าเป็นผมผมจะเอามาเลี้ยงดู
พลังประชารัฐเราจะเอาคนของพลเอกประวิทย์มาดูแลไหม

ไม่มีลุงแต่จะมีสมาชิกของลุงมีคนของลุงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามนะคะ
ว่าพลังประชารัฐสี่สิบเสียงรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกเสียง
จะออกมาเป็นยังไงแต่อย่างหนึ่งคำหนึ่งของคุณหมอชนนั่น

สลายคั่วการเมืองจากทุกพักทุกกลุ่ม
เพื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะฮะ